ยังไม่หมด กรณีคุณพิมพิพายยังไม่หมด
ไปเปิดคลินิกเสริมความงามที่ห้วยขวางใช่ไหมคะ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปฉีดโบท็อกฉีดนู่นฉีดนี่
ที่ว่าตาตกเมื่อกี้ ตาตกใช่ตาตก
คุณผู้ชมนี่สุดท้ายแล้วทนายรัชพลนะคะต้องพาเธอไปแจ้งความ
บอกว่าตอนแรกที่เข้าไปในคลินิกเนี่ยเดินเข้าเดินออกสามรอบ
ด้วยความไม่มั่นใจแต่ที่มั่นใจเพราะเชื่อมั่นและศรัทธา
ในตัวคุณพิมพ์ริพาย นี่ไงฮะ แต่ว่าสุดท้ายเรื่องมันเกิดกับเธอแบบนี้นะคะ นั่นไง ฮะ
ถึงขั้นต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิริราช
คุณหมอบอกว่าแบบนี้มันซับซ้อนมันรักษายากมากเลยนะคะ
แล้วเสียงบอดด้วยนะคะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ?
ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
จุดที่ผู้เสียหายกับทนายรัชพลไปแจ้งความ
ก็คือในท้องที่สอนอห้วยขวางนะคะทนายรัชพลศิริสาครพา
ผู้เสียหายก็คือคุณอัญรินโคสิตกุลวิวัฒน์นะคะ
เธออ้างบอกว่าเธอไปเสริมความงาม
นั่นแหละที่คลินิกที่ห้วยขวางนั่นแหละ
แล้วเกิดอาการผิดปกติแสบร้อนที่ใบหน้า

เพราะฉะนั้นตัดสินใจวันนี้แหละตัดสินใจแล้ว
เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคลินิกแล้วก็คุณหมอที่ฉีดให้เธอ
ทีนี้คำถามต่อหมอที่ฉีดเป็นหมอเก๊หมอปลอมหรือเปล่า
ที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าเป็นหมอจริงนะคะ เออ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่หมอปลอมคนนั้นนะ
ไม่ใช่ หมอจริงคนนี้มีใบวิชาชีพด้วยนะคะอ่า
ผู้เสียหายบอกต่อบอกว่าเธอไปใช้บริการฉีดโบท็อกกับคุณหมอท่านหนึ่ง
ซึ่งมีใบประกอบวิชาชีพของคลินิกด้วยนะคะ
เป็นหมอจริงพี่เบิร์ตไปฉีดเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
ฉีดโบท็อกที่หน้าผากฉีดที่กรอบหน้าให้หน้าแบบเป็นวีเชฟอะ
กรอบหน้าชัดนะคะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยูนิตนะคะ
หนึ่งร้อย ยูนิต ตอนฉีดเนี่ยขณะฉีดไม่ได้มีอาการอะไรผิดปกติเลย
แต่ประเด็นคือไม่ได้แปะยาชาให้ก่อนฉีดไงจิ้มเลยอะ
จิ้มสดอะเนี่ยนะภาษาความสวยงามก็บอกจิ้มสด

หลังจากที่กลับไปที่บ้านก็เริ่มมีอาการปวดแสบปวดร้อนที่ใบหน้า
หลังจากนั้นหนึ่งวันก็เริ่มมีปัญหาหนังตาตก
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งกับทางคลินิกแล้วกับคุณหมอด้วย
รู้ไหมคะว่าคุณหมอตอบกลับมาว่าไง
บอกว่าอ๋อให้ไปหยอดตาแล้วก็ประคบน้ำแข็ง
นี่คือวิธีการ ไปหยอดตาและประคบน้ำแข็ง อืม
บอกว่ารู้สึกไม่มั่นใจเลยนะคะตัดสินใจไปหาหมอเอง
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิริราช
รู้ไหมคะว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราชตอบมาว่าไง
บอกว่าการรักษาเนี่ยยุ่งนะค่อนข้างยุ่งยาก
มีขั้นตอนสลับซับซ้อน
มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกล้ามเนื้อบริเวณตาอ่อนแรง
และตาคุณเนี่ยจะตกจะตกจะตกมากขึ้น
ถ้าปล่อยไว้นานอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคตาขี้เกียจ
เขาบอกว่ามันมีปัญหาการมองเห็นด้วยใช่ไหม

ตาขี้เกียจอาจจะสูญเสียการมองเห็น
หรือ ตาทั้งสองข้างมองเห็นแต่จะมองเห็นไม่เท่ากัน

เรื่องใหญ่นะคะ เรื่องใหญ่นะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเธอบอกว่าที่ตัดสินใจไปใช้บริการเนี่ย
เพราะมั่นใจในตัวคุณพิมพ์ริพายนะ
ตอนนี้คือหลังจากที่ดวงตาเป็นแบบนี้ไม่กล้าออกไปไหนต้องหยุดงาน

แม้แต่ลูกสาวลูกสาวของเธอก็ยังกลัวเลย
ว่าเธอจะตาบอดหรือเปล่า

เขาไปเห็นคลินิกคือหนูโดนเดินออกสามรอบแล้วเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแล้วก็แบบจะร้องไห้แล้วแต่ แต่คือเพราะว่าคิดคำเดียวแบบอุ๊ยพี่พิมอะ พี่พิมพี่พิมเก่งพี่พิมทำตัวเองจนมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยมันต้องไม่มีปัญหาแน่ๆเลยเขาต้องไม่เอาตัวเองลงมาเสี่ยงแน่เลย
คือคำนี้หนูก็พูดกับพี่เขาว่าแบบ
คือคือมันแยกกรณีกัน

เพราะว่าตอนนี้ความที่ได้รับความเสียหายมันหนักกว่า

แล้วคือทุกวันนี้เขาก็จะถามอยู่คำเดียวว่า

คือมันกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่าง

เราก็แค่ไม่ออกจากบ้านเราก็แค่ไม่ไม่ทำงาน

แต่แบบไลฟ์สดเราก็ไม่ต้องทำ ฮะ